สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผ่านปีใหม่ไปไม่กี่วัน
การเมืองก็เริ่มฉายแววรุ่มร้อนมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ ถ้าดูปฏิทินการเมือง
เริ่มแล้วครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้จะตัดสินคดีพรรคอนาคตใหม่
แล้วก็จะมีกิจกรรมวิ่งไล่ลุงตามมา ในสภาก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอีก สามสี่ คน ฉะนั้นประเด็นการเมืองจากนี้ไป
ต้องจับตามองเพราะ
มันจะนำมาสู่ความรุ่นร้อนมากน้อยแค่ไหน ต้องดูกันตรงนั้น
นายกรัฐมนตรีพูดเสมอว่าไม่อยากให้การเมืองมีความขัดแย้งกัน
แต่คนที่เขาเรียนรัฐศาสตร์เขาเรียนการเมือง
คนที่อยู่ในวงการเมือง เขาบอกว่าการเมืองระบอบประชาธิปไตย
ไม่มีที่ไหนหรอกที่ไม่ขัดแย้งกันอย่างน้อยก็ขัดแย้งกันทางความคิด
ขัดแย้งกันทางนโยบายขัดแย้งกันทางหลักการ
เขาจึงตั้งพักและมีนโยบายของแต่ละพักไม่เหมือนกันไง
ถ้าการเมืองไม่ขัดแย้งก็แปลว่าคิดเหมือนกันหมดก็ไม่ต้องมีพักการเมืองหลายพัก
มันขึ้นอยู่กับว่าความขัดแย้งนั้นเนี่ยจะขัดแย้งในระบบหรือนอกระบบ
ขัดแย้งในสภาหรือนอกสภา ขัดแย้งในสภาหรือลามมาถึงขัดแย้งบนท้องถนน
นี่ต้องตามดูกันตรงนั้น ต้นตอของความขัดแย้ง
โดยเฉพาะ ในช่วงเวลา ตั้งแต่มีรัฐมนูลฉบับใหม่นี้มา
ก็นั่นแหละ ต้นต่อความขัดแย้งอยู่ตรง รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ร่างขึ้นมาแบบฝืนธรรมชาติ มีหลายเรื่องที่ฝืนธรรมชาติ
และไม่เป็นไปตามคันลองของประชาธิปไตยมันก็นำมาสู่ความขัดแย้ง
เราจะเห็นว่ามีเรื่องอะไรบ้างล่ะเรื่องที่ร่างให้สวเป็นตัวช่วย
ในการกำหนดเลือกนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ฝืนธรรมชาติ
เพราะว่าพักการเมืองที่เขาได้เสียงข้างมากมาเขาจะรวมเสียงกันได้
แต่ถ้าสวไม่เลือกนายก ไม่มีทางเลยที่จะรวมกันได้แล้วตั้งรัฐบาลได้
มันก็ฝืนธรรมชาติมาตั้งแต่ต้น เมื่อฝืนธรรมชาติตั้งแต่ต้น
คนที่เป็นรัฐบาลคนที่เป็นนายก ก็ฝืนธรรมชาติเพราะสุดท้ายขึ้นมา
เสียงรัฐบาลก็ปริ่มน้ำชนะกันไม่กี่เสียง มันเป็นการตั้งรัฐบาลที่ฝืนธรรมชาติ
แต่ในเมื่ออีกฝ่ายไม่มีทาง เลือกนายกได้เอาแล้วจะทำยังไง
อาการฝืนธรรมชาติก็อยู่กันมาอย่างนี้ สอง การคิดสัดส่วน
คะแนนบัญชีรายชื่อ ก็แปลกประหลาดและฝืนธรรมชาติ สุดท้ายขึ้นมา
หัวหน้าพรรค ที่ได้คะแนน สามหมื่นกว่าคะแนน ก็ได้เข้ามาเป็นสสหนึ่งคน
แล้วก็กลายมาเป็นสอสอพักเล็กสิบกว่าพัก แล้วก็
มาเป็นตัวเสริมใยเหล็กให้กับรัฐบาล อันนี้ก็ผิดธรรมชาติอีก
ฝืนธรรมชาติเพราะว่าไปคิดกันยังไงคนได้คะแนนสามหมื่นกว่า
กับคนได้คะแนน เจ็ดหมื่น กว่าได้สสเท่ากันหนึ่งคน
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อธิบายยาก แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอด
ถัดมาก็คือว่า เรื่อง เรื่องการเปิดช่อง
ให้มีงูเห่าเกิดขึ้น ผมพูดมาหลายหนว่ารัฐบาล สี่สิบ ห้าสิบ
คนที่โหวตสวนมติกับพัก เขาไม่กล้าหรอก
เพราะคุณโหวตสวนมติภักดิ์ คุณก็ถูกขับออกจากพัก
ขับออกจากพรรคคุณก็ไปอยู่พรรคไหนก็ไม่ได้
อยู่พักไหนก็ไม่ได้หมดสมาชิกภาพเล่นการเมืองลง
แต่รัฐมนูลฉบับนี้ไปส่งเสริมให้คนยกมือ
โหวตสวนมติภักดิ์ได้แล้วก็สบายกว่าอีก
แล้วก็ไปเติมคะแนน ให้พรรคร่วมรัฐบาล ที่เขาเรียกว่างูเห่าที่เขาเรียกกันว่ากินกล้วยหรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่
ท่านเห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็นการ เป็นการฝืนธรรมชาติของการเมือง แล้วก็ถูลู่ถูกังกันมาอย่างนี้
นอกจากรัฐธรรมนูลฝืนธรรมชาติแล้วคนเขายังมองอีกว่าเอ้า กรรมการ ก็ไม่ตรงไปตรงมา กรรมการก็ไม่ตั้งอยู่บนความยุติธรรม
ถ้าเราแข่งขันกีฬา นอกจากกฎเกณฑ์กติกา จะจะลำเอียงแล้วเนี่ยถ้ากรรมการลำเอียงอีกจะเป็นยังไง มันก็เกิดเรื่องผิดธรรมชาติ สำคัญที่สุดคนดูครับ

คนดูเขาเห็นว่า กติกาที่ออกมา ผิดธรรมชาติ แล้วกรรมการ กรรมการเข้าข้างเอ็นเอียงเข้าไปด้วย คนดูเขาจะไม่ยอม
ปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เพราะเรื่องเหล่านี้ครับ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้มันจะนำไปสู่อะไร ก็จะนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญ ตอนนี้ก็ตั้งกรรมาธิการศึกษาในการแก้แล้ว

สิ่งที่เราสัมผัสได้ตลอดก็คือว่า ความจริงใจที่จะร่วมแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
พรรครัฐบาล มีความจริงใจแค่ไหนที่จะแก้รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาล ถ้าไม่มีความจริงใจ แล้วก็ ทำกันเหมือนแก้บนให้พ้นพ้นกันไปทีสัมผัสได้นะครับว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจ แล้วถ้าไม่มีความจริงใจก็แก้ไม่สำเร็จ ถึงแก้ได้สำเร็จก็เป็นไปไม่เหมือนกับที่ฝ่ายรัฐบาลเขาอยาก
ให้เป็นในเรื่องประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญ สุดท้ายขึ้นมาสวสวก็มีท่าทีจะทำเป็นจระเข้ขวางคลองมาตั้งแต่ต้น อะแล้วจะยังไงล่ะครับ ถ้าสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้าน และวุฒิสภา ไม่จริงใจจริงจังในการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็แก้ไม่ได้ ตั้งกรรมาธิการศึกษาขึ้นมาก็เสียเวลาเปล่า

ต้องอาศัยพละกำลังมากพอสมควรนะครับ ต้องใช้กำลังของรัฐบาลที่มีความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นจะทำ แต่ถ้าสถานการณ์การเมืองถูลู่ถูกัง แล้วนอกสภาก็รุ่มร้อนแล้วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น หลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่หลังจากกิจกรรมวิ่งไล่ลุงแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจชี้ให้คนเห็นว่ามีความบกพร่องตรงไหนสมทบกับ
เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาหลายเรื่อง สถานการณ์การเมืองหลังปีใหม่จากนี้ไปต้องจับตาแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับว่าประชาชนคิดยังไง
สิ่งที่จะทำให้ประชาชนคิดยังไงก็คือเรื่องของรัฐบาลด้วยกันเองและนี่คือขีดเส้นใต้ การเมืองของวันเสาร์นี้ที่จะส่งสัญญาณไปว่า การเมือง
ไม่มีที่ไหนหรอกครับที่ไม่มีความขัดแย้ง สำคัญที่ว่า ความขัดแย้งนั้นต้องมีทางออก ถ้าทางออกในสภาทางออกในระบบมันหาทางออกไม่ได้
สุดท้ายการเมืองก็มาหาทางออกกันข้างนอกมาหาทางออกกันบนท้องถนนเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของการเมืองของวันเสาร์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ